คุณผู้ชมคะคดีนาตารีอาบอบนวดถือเป็นคดีประวัติศาสตร์

เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วว่าสารได้พิพากษาลงโทษสูงสุด

แต่เดี๋ยววันนี้เราจะย้อนรอยกลับไปดูที่มาที่ไปของคดีนี้กันหน่อยค่ะ
จากคำร้องเรียนมีการแอบแฝงค้าประเวณีในเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ทีมสืบสวนขององค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์เอ็นเวเดอร์
ลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริคัน
เพื่อตรวจสอบร้านบูสตาคาราโอเกะทันที
และพบข้อมูลเป็นจริงตามคำร้องเรียน
ผู้เสียหายสองคนนี้ก็ได้บอกกับทางสายลับเรา
ว่าตัวเองเนี่ยอายุ สิบห้า ปี อีกคนหนึ่ง สิบหก ปี
จากการพูดคุยหลังจากนั้นเนี่ย
น้องเขาก็บอกว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาทำงานที่เนี่ย
เขาถูกเปิดบริสุทธิ์มาที่กรุงเทพ

แล้วเขาก็บอกว่าคนที่เสนอขายเขาที่นาตาลีเนี่ยชื่อ
พัดสิงห์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ต้องหาหลบหนีอยู่

เป็นตัวละครที่ทีมสืบสวนตามหา
เพื่อเชื่อมโยงมายังนาตรีอาบอบนวด
ซึ่งนอกจากจะได้พบกับนายก้องในฐานะผู้จัดการแล้ว
ยังได้พบกับนายบอลพงศ์อนันต์คณะเขตด้วย

เจอเด็กไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คน

มีการเสนอขายบริการทางเพศอย่างโจ่งครึ่ม
เขาบอกว่าอ๋อ แถวนี้เด็กครับพี่
แถวนี้เพิ่งสดสดซิงๆเลย

แล้วก็ต้องเรียก ต้องต้องต้องทดสอบว่า

ระยะเวลาการสืบสวนที่ยาวนานดำเนินไป
จนถึงวันที่ข้อมูลชี้ชัดความผิดได้อย่างสมบูรณ์ว่า
นาตาลีอาบอบนวดเป็นสถานบริการที่มีการค้าประเวณี

และข้อมูลนี้ถูกส่งต่อมายังชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง

แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบุกทลายได้ในทันที
และปฏิบัติการนี้ต้องเป็นปฏิบัติการลับ
การค้าประเวณีเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายไทยนะครับ

แต่ก็เป็นที่ทราบกัน โดยทั่วไปแล้วแหละ

โดยเฉพาะท่านชายทั้งหลายเข้าไปก็คือว่า
แน่นอนล่ะมันมีการแอบแฝงค้าประเวณี
แต่เนื่องจากมันต้องใช้การแอบแฝงนี่แหละ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางเลยครับที่เจ้าหน้าที่ปกติ
ถ้าจะเข้าไปตรวจดูนะฮะแล้วจะไปพบเห็นการค้าประเวณี

นอกจากจะเป็นการแฝงตัวเข้าไป
ซึ่งกว่าที่เขาจะให้สายของเราเนี่ย
ไว้วางใจได้ถึงขนาดที่เขาจะส่งภาพเปลือยของเด็ก
มาให้ในกลุ่มไลน์เนี่ยมันต้องใช้เวลานาน
สร้างความไว้วางใจประมาณสี่เดือนนะฮะ
กว่าเราจะเข้าถึงชั้นความไว้วางใจของเขา
นะครับแล้วก็มีการยกเลิกภารกิจมาแล้วประมาณสามครั้งได้เนี่ย
แต่ละครั้งเหตุผลความจำเป็นของมันต่างกัน
แต่ส่วนใหญ่เลยก็คือว่าเป้าหมายที่เป็นเด็กกลับบ้านบ้าง
ไม่มาบ้างเนื่องจากบางครั้งเป็นประจำเดือนบ้างอะไรอย่างนี้

ระยะเวลากว่าหนึ่งปีภายใต้ปฏิบัติการสิงหอน
พบหญิงบริการต่างด้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
เมื่อคัดแยกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ สิบห้า คน
ในนั้นเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ที่ถูกบังคับหลอกลวงมาค้าประเวณี
นอกจากนี้ยังพบหลักฐานข้อความของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
สนทนากับผู้จัดการร้านผ่านแอปพลิเคชันไลน์
เพื่อขอร่วมประเวณีกับหญิงบริการ
เพื่อเสนอขายบริการทางเพศผ่านสื่อโซเชียลมีเดียด้วย
และยังพบบัญชีสวยซึ่งมีรายชื่อหน่วยงานภาครัฐ
และบุคคลทั้งสิ้น ยี่สิบห้า รายการ
รวมเงินสะพัดในบัญชีสวยเดือนละมากกว่า หกแสน บาท
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.
ดำเนินคดีกับตำรวจที่เกี่ยวข้องกับบัญชีสวยได้เพียงสี่คนเท่านั้น
และเป็นเพียงยศระดับนายดาบและจา
ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.
เดินหน้ายึดทรัพย์กับผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ระหว่างคดีนาตาลีกำลังดำเนินไป
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ร่วมกับองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์เอ็นเวเดอร์
ย้อนรอยกลับไปบุกทลายบลูสตาร์คาราโอเกะที่จังหวัดประจวบคีริขันธ์
ดำเนินคดีในฐานความผิดค้ามนุษย์
และสามารถช่วยเหลือหญิงบริการในฐานะเหยื่อค้ามนุษย์ออกมาได้
สำหรับคดีค้ามนุษย์นาตาลีศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษจำเลยที่ หนึ่งถึงหก สูงสุดถึง ยี่สิบห้า ปี
แต่พยานหลักฐานที่ชุดจับกลุ่มรวบรวมกว่า แปดร้อย หน้า บีบให้จำเลยทั้งหมดต้องยอมจำนนและรับสารภาพ
ศาลจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งส่วนผู้ต้องหาอีกสามคนคือโกลักและลูกชายรวมทั้งนายก้องยังหลบหนี
คดีนี้ถือเป็นอีกคดีประวัติศาสตร์ของคดีค้ามนุษย์ ซึ่งจุดอ่อนของประเทศไทยคือความสามารถในการคัดแยกเหยื่อ
และการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ซึ่งเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง การค้ามนุษย์เนี่ยมันมันมีแอบแฝงอยู่ในหลาย ๆ กิจการนะครับไอ้สิ่งที่ท่านทำ
เกิดปัญหาขึ้นมาฮะ โดนจับโดนอะไรแล้วเนี่ย ลงโทษจำคุกเนี่ยสูงมากนะครับท่านอาจจะไม่รู้ว่าไอ้กิจการเหล่านี้มันคือเรื่องของการค้ามนุษย์เช่นการค้าประเวณีเด็ก นะครับหรือการบังคับค้าโดยเขาไม่เต็มใจนะครับการเอาคนลงไปทาสอะไรเหล่านี้นะครับก็คงต้องช่วยกันทุกหน่วยงานนะครับในการเร่งประชาสัมพันธ์ให้กับทางทางผู้ประกอบการรวมถึงประชาชนได้รับทราบ